พรุ่งนี้แล้วนะคะเราจะได้รู้กันว่าเอ๊ะห้าสิบห้าสสอดีตพรรคอนาคตใหม่
จะไปสังกัดพักอะไรจะใช้ชื่อพักใหม่ว่าพักก้าวไกลหรือเปล่า
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมา
เลขาธิการกกตเนี่ยออกมาบอกแล้วนะคะ ว่านายทะเบียนพรรคการเมืองได้รับแจ้ง
การขอเปลี่ยนแปลงชื่อพักและกรรมการบริหารพัก
ร่วมพัฒนาชาติไทยเปลี่ยนเป็นชื่อพรรคก้าวไกล
แล้วก็มีการตรวจสอบว่ามติที่ประชุมใหญ่สามัญของพัก

จึงได้ตอบรับการเปลี่ยนแปลงชื่อพัก
แล้วก็กรรมการบริหารพักไปเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
เหลือขั้นตอนสำคัญคือขั้นตอนการประกาศ

ดังนั้นวันพรุ่งนี้นะอาทิตย์ที่แปดมีนาคม
ที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ว่า ห้าสิบห้า สสอดีตพรรคอนาคตใหม่
จะไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกพักก้าวไกล
แล้วก็จะแถลงเป็นจะแถลงเปิดตัวพักใหม่อย่างเป็นทางการเนี่ย
ก็สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกในชื่อพักนี้ได้เลย
เพราะการเปลี่ยนแปลงชื่อพักถือว่ามีผลโดยสมบูรณ์แล้วนะคะ
นับตั้งแต่ที่ประชุมใหญ่สามัญของพรรคมีมตินั่นเอง
พรุ่งนี้ก็ชัดเจนแน่นอนนะคะ
แล้วก็คุณทิมพิธาเขาก็โพสต์ออกมานะ
เขาจะสารต่อนโยบายของพักอนาคตใหม่ สิบสอง นโยบาย
ก็ต้องรอติดตามแล้วก็ต้องดูว่าหัวหน้าพักด้วยนะ